กล้ามแตกกันบ้างโอ้โหมันใหญ่จนมันกล้ามแตก
รักเขาคนนี้ เอฟ ซี เลยเนี่ย เอฟ ซี ตัวแม่เลย

และที่สำคัญเขาก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งด้วย
เพิ่งชนะน็อกคู่แข่งในศึกมวยไฟล์ดังด้วยนะ
โดยหนุ่มจอร์ดค่ะประกาศผ่านบันเทิงไทยรัฐของเราเลยว่า
จบจากนี้ขอแขวนนวมถาวรเลยละกัน

สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะนอกจากหัวไหล่ขวาจะหลุดแล้วนะ
จอร์ดเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องสายตาที่สั้นมากเลย
จนต้องผ่าตัดเปลี่ยนเลนตาเลยนะ
ไม่สามารถขึ้นชกได้อีกครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรื่องหน้าอกหน้าใจของหนุ่มจอร์จเนี่ย
ไม่มีพร่องนะเพราะว่างไม่ได้เลยหนุ่มจอร์จก็จะอัดคลิป
ซิกแพคค่ะที่พี่ป้าน้าอาเขาแบบอุ้ย request มา
นี่เป็นไงบ้างคะ คลิป นี้เป็น ไงคะ กล้า มอก หันหลังแล้วอยากเห็นหน้าหันหน้ามาอุ้ยคุณแม่ค่ะมีลูกสะใภ้ยัง แซวแซวแซว แฟนๆละครบอกเลยนะคะใจสลายนะกับกล้ามแน่นๆ

น้ำตาเอ่อแล้วตอนนี้ ใจละลายเห็นแล้วว่า
คุณผู้ชมบอกเลยหนุ่มจอร์ดเนี่ยสัญญาว่าจะ fit and firm แบบนี้ไปตลอดนะครับ
แล้วก็ฝากแฟนติดตามละครใหม่ด้วย
กลับมาเล่นคู่กับนางเอกดังไงพี่นุ่นวรนุษย์อีกครั้ง
งานนี้จอร์ดนะคะต้องขอบคุณพี่นุ่นค่ะ
ที่ช่วยดันจนแจ้งเกิดนะคะ

หลังจากที่ต่อยมวยก็เจ็บหัวไหล่

ผมมาตรงนี้ได้ก็เพราะพี่นุ่นจริงๆ
ตอนที่เราเครียดมากเขาก็คอย entertain ให้กำลังใจ
คอยสอนเราว่าแบบเป็นพี่ที่ดีมากครับ ค่ะก็ติดตามผลงานละครกับคุณนุ่นได้